ไปดูเหตุการณ์ยิงกันตายที่โคราชกันหน่อยนะคะ
พ่อตายิงลูกเขยดับค่ะ
เพราะอะไรลูกสาวโทรมาบอกพ่อ
พ่อพ่อมันตีหนูอีกแล้วค่ะพ่อมาดูหน่อย
พ่อขับรถกระบะไปที่บ้านเลยนะคะ
ใช้อาวุธปืนจ่อยิงลูกเขยเสียชีวิตค่ะ

ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถควบคุมตัวพ่อตาได้นะคะ

ชื่อว่านายชูเชิดหวังคะกลาง
หรือว่านายใหญ่อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ใช้อาวุธปืนยิงลูกเขยนายสมโพธิพิมพิสาร

เสียชีวิตในบ้านเลยนะคะ
ในพื้นที่หมู่สองบ้านโคกสง่าตำบลหนองสาหร่าย
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
หลังก่อเหตุพ่อตานายชูเชิดเนี่ย
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะไปมอบตัว
กับตำรวจที่สพนสาหร่าย
ทีนี้ตำรวจก็ถามชูเชิดไปฆ่าเขาทำไมอะ
ชูเชิดสารภาพบอกว่าสาเหตุที่ลงมือ
เพราะทนไม่ไหวจริงสุดจะทนจริง
ผู้ตายก็คือลูกเขยทำร้ายร่างกายลูกสาวเป็นประจำ
หลังทำงานได้เงินมาก็เอาเงินไปกินเหล้า
ไปเล่นการพนันพอไม่มีเงินทำไง
ทุบตีลูกสาวทั้งที่ว่าลูกสาวของตนเองเนี่ย
หูก็ไม่ค่อยจะดีตาก็ไม่ค่อยจะดี
ทีนี้วันเกิดเหตุฟังเส้นสุดท้าย
ลูกสาวโทรศัพท์มาบอกว่าพ่อพ่อมันทำร้ายหนูอีกแล้ว
พ่อค่ะก็คือนายชูเชิด
ขับรถกระบะไปที่บ้านลูกสาวเลย
พังประตูเข้าไปไปยิงลูกเขยเสียชีวิตนะคะ

ลูกเขยมารับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างกับอดีตสามีประมาณปีกว่า
เคยพยายามพาลูกสาวหนีไปหลายครั้ง
จนสุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว

ตอนที่เธอไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ก็รู้ว่าลูกเขยตบตีลูกสาวเกือบทุกวี่ทุกวัน
ทำร้ายร่างกายหลานสาววัยห้าเดือนด้วย
หลังจากนี้คงจะพาลูกสาวแล้วก็หลานไปอยู่ด้วยกัน
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับนะคะ
เขาตายแล้วไงไม่มีคนดูแลค่ะ
เรื่องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อตาก็คือ

ฆ่าโดยเจตนาความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืน
แล้วก็มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้ววันนี้ด้วยนะคะ